ข้าวต้มมัดเป็นของกินคู่ครัวเรือนของชาวไทยพวนเพราะทำง่ายอร่อยและมีความหมายดี
จึงมีอยู่ในรายการของกินตามประเพณี โดยวัตถุดิบหลักของข้าวต้มมัดก็คือข้าวเหนียว
เป็นการแปรรูปข้าวให้มีรสชาติและมีความหลากหลายในรูปลักษณ์มากขึ้น
ซึ่งวัตถุดิบที่ใช้ปรุงรสก็คือน้ำตาลและเกลือที่เป็นวัตถุดิบในการปรุงรสทำให้ข้าวต้มมัดมีความหอมมัน
จะขาดไม่ได้ก็คือกะทิ ส่วนไส้นั้นก็มักจะใช้กล้วยซึ่งช่วยเพิ่มรสชาติความหวานตามธรรมชาติ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน